แต่ต้องให้ดูคอมเมนต์ให้ดีก่อนนะ
ให้ดูที่คนไปแสงความคิดเห็นให้ดีเนี่ยนะ
เรารักกระติกนะฮะตั้งขึ้นมาหลังเหตุการณ์ที่คุณตังโมตกเรือเสียชีวิตไป

ส่วนกระแสที่เกิดขึ้นตอนนี้มีสมาชิกแล้วกว่า สามพัน คนนะปุ้ย

ครับผมสมาชิกบางคนเนี่ยโพสต์แก้ต่างให้คุณกติก

เราควรสร้างปรากฏการณ์เซฟกระติก
ควรนัดกันไปให้กำลังใจกระติก

มันเป็นสิทธิของเขาที่จะร้องหรือไม่ร้อง

ถ้ากระติกว่ายน้ำเป็นแต่น้ำมันเชี่ยวมืดมาก

คนที่ด่ากระติกเตรียมเงินไว้เลย

ขนาดแม่ยังไม่ด่าขนาดนี้เลย

ต่อไปนะจบนะคะแยกย้ายเป็นอุบัติเหตุ
ตำรวจแจ้งข้อหาคนอื่นไม่เกี่ยวกับกติก

ตอนจบตำรวจคลี่คลายคดีได้เป็นอุบัติเหตุ
คนที่ด่ากระติกจะรับผิดชอบอย่างไร
แต่มีคนที่ไปแสดงความคิดเห็น
เขาเรียกว่าอาจจะเป็นคนที่แฝงเข้าไปนะคุณนะ
แฝงเข้าไปไม่ได้รักกะติกจริงนะฮะ
ก็ถูกคนในกลุ่มคนรักกติกเนี่ย

บอกว่าโอ้โหส่วนตัวนะชื่นชมกติกมาก
ออกมาพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรื่อย
ทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่กติกทำนั้น

นี่รูปคุณกติกเหรอ ใช่ดวงตาของเธอ
สวยนะคะ นะฮะ
แล้วแต่ความคิดความเห็นกันนะครับ